ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่แต่ว่าน้ำใจคนบันเทิงก็ไม่เคยหมดนะคะ

นี่ไปดูคนนี้ดีกว่านะคะยายาอุรัสยาคุณผู้ชมค่ะ
มีการบริจาคด้วยนะคะเพื่อช่วยเหลือค่ะ
เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละยายาอุรัสยาค่ะ
ได้ร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีหนึ่งล้านบาท
แล้วก็โรงพยาบาลสิริราชอีกหนึ่งล้านบาท
รวมบริจาคทั้งสิ้นสองล้านบาทค่ะ
เพื่อช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิดต่อไปนั่นเองนะคะ
เช่นเดียวกับคุณป๊อกพัศรกรค่ะแล้วก็คุณมากกี้ราศีค่ะ
แล้วก็ครอบครัวของเขาด้วยนะก็ได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะ
ให้กับโรงพยาบาลจุลาลงกรสภากาชาติไทย
เพื่อช่วยสนับสนุนในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต่อไปค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับสองครอบครัวนี้ด้วยจริงนะคะ
ตอนนี้เนี่ยใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะคะ
อาจจะไม่ต้องบริจาคเป็นจำนวนแบบเป็นล้านล้านแบบที่ดาราเขาทำกัน
แต่ว่าถ้าใครหยิบยื่นน้ำใจไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นอาหารเป็นน้ำใจ